ใช่แล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเขาก็เคยบวชทดแทนคุณบุพการี
ซึ่งปฏิหารตอนนี้ก็เกิดขึ้นกับเขาและครอบครัวด้วยค่ะ

คำคำนี้คงจะใช้ได้กับชาคริสแย้มนาม
เพราะหลังจากที่คุณแม่ป่วยด้วยเส้นเลือดในสมองแตก
หนุ่มชาคริสก็ขอเคลียร์งานทุกอย่าง
เพื่อบวชทดแทนบุญคุณบุพการี
และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณแม่หายป่วยโดยเร็ว
และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา
เพราะอาการของคุณแม่ดีวันดีคืน
กลับมาลุกเดินได้และพูดได้อีกครั้ง
ด้านความหวานกับภรรยาแสนสวยวุ้นเส้นวิริธิภา
ก็เตรียมพากันไปหวานและทำงานด้วยกัน
ในเดือนพฤษภาคมนี้ที่สหรัฐอเมริกา

ในวันครบรอบแต่งงานปีที่สี่

เพราะว่าต่างคนก็ทำงานด้วยอะไรอย่างนี้
ผมเองก็เป็นวันดีครับ
รอบงานแต่งงานไม่พอก็รับคุณแม่กลับบ้าน

อย่างเลยมีแค่ก็มีดอกไม้มีอะไรอย่างนี้แหละครับ
แล้วก็คำหวานก็พอแล้วล่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดือนพฤษภาก็เดี๋ยวก็ไปทำงานด้วยกัน

ก็คงได้มีเวลาอยู่ด้วยกันอีกเยอะเลยครับ

วันไหนเราจะไปกินข้าวกันไปดูหนังกันอะไรอย่างนี้

ผมเองก็ทั้งงานกับทั้งงานกับทั้งที่บ้านด้วยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าทั้งรายการทั้งละครทั้งอะไรใช่ไหม
ใช่ก็ค่อนข้างที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไร

ก็เดินเหินได้อะไรได้คุยเล่นตลกอะไรได้แล้ว

ก็ต้องบอกเลยว่าปฏิหารจริง